คุณผู้ชมครับทุกวันเสาร์ไทยรัฐนิวโชว์คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์การเมืองไทยนะฮะ ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ก็ต้องเป็นการเมืองไทยท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ติดตามในขีดเส้นใต้การเมืองครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพรรคการเมืองนักการเมืองซีกฝ่ายค้าน
ได้พยายามเสนอลุ้นกันมาหลายวันแล้วครับว่า
สภาควรจะเปิด วิสามัญ วิเปิดวิสามัญเพื่อให้ฝ่ายค้าน
และก็สส ได้นำเสนอความคิดความเห็นข้อเสนอแนะต่าง
เพื่อเป็นประโยชน์ในการดูแลป้องกันรักษาไข้หวัด
โควิด สิบเก้า แต่ว่าพรรคการเมืองซีกฝ่ายรัฐบาล ยังไม่โอเคครับ
พักการเมืองซีกฝ่ายรัฐบาลบอกว่านี่เป็นลูกไม้ของฝ่าย
ค้านที่จะเปิดสภาวิสามัญขึ้นมาเพื่อหลอกด่ารัฐบาล
ฉะนั้นตอนนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ แล้วถ้าจะถามว่า
การที่จะนำข้อเสนอแนะข้อมูล ต่างนำเสนอในสภา
นั้นเนี่ย จริงๆแล้วเวลานี้ ข้อมูล แต่ละด้าน ความ
คิดความเห็นมีมากมายมหาศาลอยู่แล้ว ไม่ต้องฟังจาก พรรค
ฝ่ายค้านก็ได้ ฉะนั้นเรื่องนี้ดูท่าว่าไม่รู้จะไปถึง
ไหน บางคนบอกว่า เปิดสภาขึ้นมาเอาคนสี่ร้อยห้าร้อย
คนมาชุมนุมกัน มันก็เอาคนมา มาแพร่เชื้อกัน เพราะว่า
สี่ห้าร้อยคนไม่รู้ใครเป็นใครใครไปเจอกลุ่มเสี่ยง
จากไหนบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้เขาก็ยิ่งหวาดภาวะกันอยู่
ด้วย อพอมีข้อเสนอแนะอย่างนี้ บางคนก็เลยเสนอ
ว่าถ้าอย่างนั้น เปิดสภาวิสามัน แต่ไม่ต้องมากัน
สี่ร้อย ห้าร้อยหรอก ให้แต่ละพรรคเนี่ย ส่งคนที่มีข้อมูล
คนที่มีความคิดเห็นดีๆคนที่มีข้อเสนอแนะดีๆ เอา
ไปอภิปรายในสภา ส่งตัวแทนมา ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
มากันไม่กี่คน ก็เปิดสภา วิสามัญได้ แต่สุดท้ายขึ้นมา
เรื่องนี้ยังไม่มีคำตอบ เรื่องนี้ยังไม่รู้ว่าจะเดิน
ไปสู่จุดนั้นได้เมื่อไหร่ในการเปิดสภาวิสามัญเพื่อ
พูดคุย เสนอแนะถกเถียงกันเรื่อง กันเรื่อง โควิด หนึ่ง
ถามว่า ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร มันก็ปฏิเสธ
ไม่ได้หรอกครับว่าถ้าเปิดสภาขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้ว่า
อาจจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวยงแต่ว่าประชาชน
จะได้ประโยชน์ อย่างน้อยเรื่องที่ประชาชนแคลงใจ
กันอยู่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับหน้ากาก ไม่ว่าจะเป็น
เรื่องของการส่งออกการกักตุล การนำเอาไปขายใน
ออนไลน์ในราคาที่แพงผิดปกติได้กำไรได้ผลประโยชน์
กัน ซึ่งกำลังเป็นเรื่องกันอยู่ตอนนี้ ถ้าเปิดสภา
เรื่องนี้ขึ้นมาก็แปลว่าสภาก็จะต้องร้อนกับเรื่องนี้
แต่ว่าจะได้ประโยชน์อะไรกับการเสนอแนะข้อมูลในการ
แก้ไขป้องกันปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า หรือไม่ไม่
รู้ แต่ว่า เป็นบทบาทของฝ่ายค้านที่เขาอยากจะเขา
อยากจะให้เปิดสภา ถามว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ ประชาชน
คิดยังไง ตอบได้เลยว่า เรื่องใหญ่ๆนั้นเนี่ย สภา
จะเป็นฝ่ายตัดสิน ในประเทศประชาธิปไตยเนี่ยเขา
จะใช้สภาตัดสินเรื่องสำคัญสำคัญ ในอดีตเช่นว่า
จะเอาประเทศเข้าไปสู่สงครามหรือไม่ ก็ต้องตัดสิน
กันในสภาเข้าไปสู่สงครามแล้วประเทศควรจะมีแสดง
จุดยืนยังไงกับฝ่ายไหนแบบไหน มากน้อยแค่ไหนต้อง
ไปตัดสินกันในสภา ฝ่ายบริหารต้องขอความเห็นจาก
สภาเพราะสภาตัวแทนเป็นเป็นตัวแทนของประชาชน
ฉะนั้นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ สภาจะเป็นผู้
ตัดสิน สภาจะเป็นฝ่ายตัดสิน แต่ว่าในบ้านเรา บางที
กลไกก็ไม่ปกติ หลายเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ต้องใช้
เงินเยอะเยอะ ต้องเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ แต่ว่า
ไม่ได้ผ่านสภาหรอกครับ กฎหมายไม่ได้เขียนว่าจะต้อง
ผ่านสภา ฝ่ายบริหารไปดำเนินการกันเองได้ แต่เรื่อง
บางเรื่องประชาชนบอกว่าเป็นเรื่องหยุ่มหยิม ไร้สาระ ฝ่าย
บริหารควรจะตัดสินใจเองได้แต่ว่ารัฐมนูลเขียน
ไว้บอกไม่ได้ ต้องให้สภาเป็นคนตัดสินสภาก็อภิปราย
กันไม่รู้กี่วันต่อกี่วัน เพื่อ เพื่อตัดสินเรื่องที่
คิดว่าไม่ควรจะนำเข้าสภา เหล่านี้เป็นต้น
ฉะนั้นบอกได้เลยว่า โดยกลไกของรัฐธรรมนูญหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่
สภาไม่ใช่เป็นเวทีตัดสินใจเรื่องสำคัญสำหรับประเทศไทยเสมอไป
และเรื่องสำคัญไม่จำเป็นต้องให้สภาตัดสินเสมอไป
เรื่องเล็กที่ไม่ควรจะให้สภาตัดสินสภาก็ไปเสียเวลากับเรื่องเล็ก
ก็กลไกมันเป็นแบบนี้ คนก็เลยมีความรู้สึกว่า
ในระบอบประชาธิปไตยของเราทำไม ทำไม ไม่เป็นเหมือนในต่างประเทศ
พูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กันมาก
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในสภาของสหรัฐอเมริกา

สสพรรคฝ่ายค้านคือพรรคเดโมแครต มาจากรัฐแคลิฟอร์เนีย คือคุณเคที่พอเตอร์
คุณเคที่พอเตอร์ ได้ใช้ไวท์บอร์ด เขียนเอาข้อมูลมาเขียนถามเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขคือนายโรเบิร์ต เดกเลต
แล้วก็ถามไปถึงอีกคนนึงผู้อำนวยการสำนักควบคุมโรค
ซึ่งต้องไปชี้แจงในสภา
ปรากฏว่า เธอหยิบเอาข้อมูล มาอธิบายให้เห็นว่า
ถ้าปล่อยให้มีการติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาในจำนวนเท่านั้นเท่านี้คน
รัฐบาลจะต้องเสียเงิน มากน้อยแค่ไหน
มีตัวเลขรายละเอียดมาเปรียบเทียบ ชี้ให้เห็น แล้วก็ถามเป็นข้อ
ข้อ ฝ่ายของกระทรวงสาธารณสุขก็มีหน้าที่ตอบ
ถามกันไปซักกันไปถามกันมา

เจ้าหน้าที่สองคนที่ไปตอบข้อสักถามของนางเคที่
ก็ยอมจำนวนในข้อมูลว่า
ถ้า สหรัฐ ไม่ยอมออก ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องค่าตรวจโควิด สิบเก้า
ในสหรัฐจะลามไปถึงไหน จะเกิดความเสียหายยังไง
แต่ถ้า ยอม ให้ใช้งบประมาณ เอามาตรวจ
ใครก็ตามแต่ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อ
แล้วสามารถป้องกันยับยั้งได้ในระดับหนึ่ง
ความสูญเสียจะลดลงไปเท่าไหร่
ซักกันไปซักกันมาในที่สุดฝ่ายกระทรวงสาธารณสุข
จำนวนครับ ยอมอนุมัติ อนุมัติ
ตอบอนุมัติกันต่อหน้าต่อตาตรงนั้นเลย
นี่เป็นการทำตัวอย่างให้เห็นว่า
ในทางการเมือง ระหว่างซีกฝ่ายค้านกับซีกฝ่ายรัฐบาล
ไม่จำเป็นต้องห้ำหั่นกัน
ในเมื่อสถานการณ์วิกฤตเดินทางมาถึง
ฝ่ายค้านก็ไม่ได้คิดว่าจะโจมตีรัฐบาล

ไม่ได้โจมตีรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาล
เกิดความเสียหายในทางการเมือง
ฝ่ายรัฐบาลในที่สุดเขาก็รับฟังปัญหา
เมื่อรับฟังปัญหาแล้ว เขาเห็นว่า
สิ่งที่นำเสนอและข้อมูลที่นำเสนอนั้น
เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่คิดว่าเป็นประโยชน์
เขาก็ตัดสินใจยอมรับกับข้อเสนอแนะ

นี่เป็นตัวอย่างดีว่า ในท่ามกลางการเมือง
สถานการณ์วิกฤตในบ้านเมืองนั้น
ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลก็ช่วยกันทำประโยชน์

เราก็อยากเห็นภาพนั้นว่าระหว่างการเมือง
ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลจากนี้ไป
คนไทยจะต้องเผชิญปัญหาอีกมากมายแค่ไหนก็ไม่รู้
ฝ่ายการเมืองควรจะทำยังไงที่ให้ประชาชนมีความรู้สึกว่า
นี่เป็นการปรองดองสมานฉันท์เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาให้ประชาชน
ที่ต่างฝ่ายต่างเลือกพวกท่านทั้งหลายเข้ามา
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของสัปดาห์นี้แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ